คุณผู้ชมครับมาดูเหตุฆ่ากันตายนะครับ
ด้วยการใช้อาวุธปืนโจแก๊งวัดเดิมเมืองชุมพร
ยิงอกโจวัยสิบเจ็ดปีต่างถิ่น
พาพวกมาเที่ยวสถานบันเทิง
หลังจากที่สถานบันเทิงปิด
มีการขับรถเก่งไล่ล่ากันตามปาดหน้าก่อเหตุนะครับ
ทั้งที่ห่างจากโรงพักเพียงแค่สามร้อยเมตรครับ
ในที่เกิดเหตุก็พบศพชายทราบชื่อคือนายปราเมฆนาคสังอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัด
กระสุนเข้าที่ต้นขวา
ต้นขาเหรอฮะสี่รู
แล้วก็กลางหน้าอกหกรูนะครับ
ห่างออกไปมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

และมีรถจักรยานยนต์ทราบว่าเป็นของเพื่อนผู้ตายที่มาเที่ยวด้วยกันเสียหลักล้มลงอยู่กลางถนนอีกหนึ่งคันครับ สอบสวนเพื่อนๆผู้ตายให้การว่าก่อนเกิดเหตุนายบราเมศผู้ตายเนี่ย
พร้อมด้วยเพื่อนชายหญิงเกือบสิบคน
เที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองชุมพร

มีเรื่องกระทบกระทั่งกับกลุ่มวัยรุ่นขาใหญ่

ทั้งสองฝ่ายก็ออกมาเจอกันที่ด้านหน้าผับนะครับ

จะแยกกันแยกย้ายกันไป
แต่ขณะที่นายปราเมฆผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
แก๊งวัยรุ่นคู่อริหรือว่าแก๊งวัดเดิม
ได้ขับรถเก๋งโตโยต้าสีขาวไล่ตามมา
ผู้ตายจึงเร่งเครื่องหลบหนี
หวังจะไปพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพักเมืองชุมพร
เหลืออีกเพียงแค่สามร้อยเมตรจะถึงโรงพักแล้ว
แต่ก็ถูกรถเก๋งคันดังกล่าวขับเร็วขับแซงปาดหน้า
คนที่นั่งอยู่ข้างคนขับลดกระจกลง
แล้วก็ใช้ปืนลูกซองสั้นจ่อยิงไปที่ร่างหนึ่งนัด
ทำให้นายปราเมฆพยายามคลานหลบหนี
ไปขอความช่วยเหลือที่ร้านสะดวกซื้อ
แต่ไม่ทันถึงก็ล้มลงขาดใจตายเสียก่อนนะครับ
ขณะนี้ทางตำรวจรู้ตัวมือปืนแล้วก็กลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุแล้วก็กำลังรวบรวมหลักฐาน
กล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพื่อขออนุมัติหมายจับต่อไปนะครับ